จะพาไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือแต่เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือบุฟเฟ่
รับประทานไม่อั้นให้เวลาสี่สิบห้านาที
ถ้าเกิดว่าทานไม่หมดเนี่ยมีปรับด้วยนะคะ
สองสามีภรรยาที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ

เพื่อที่จะช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อย
ร้านเขาชื่อน่ารักนะร้านลูกคนเดียว
เออเก๋ทีเดียว น่าจะเป็นลูกคนเดียวด้วยนะคะ
ขายเอากำไรพออยู่ได้ยึดหลักตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

นี่นะคะนายพาสกรริรักวุฒิกุล
แล้วก็นางนภาพรริรักวุฒิกุล
ซึ่งเป็นสองสามีภรรยากำลังทำก๋วยเตี๋ยวเรือให้กับลูกค้า
ที่ก็แวะเวียนไปอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายแล้วค่ะ
ที่ซอยริมคูเมืองนครชุมอำเภอเมืองกำแพงเพชร
นายพัศกรบอกว่าทางร้านมีกฎนะคะครับ
ให้ลูกค้ารับประทานก๋วยเตี๋ยวเรือบุฟเฟ่แบบไม่อั้น
ระยะเวลา สี่สิบห้า นาที
หากกินไม่หมดปรับนี่มีปรับด้วย
ชามละสิบสอง บาท โดยเริ่มจับเวลาคือนับตั้งแต่เสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวให้กับลูกค้า ครับ

นับเลยหนึ่ง วินาทีที่หนึ่งสตาร์ทค่ะ
โดยมีก๋วยเตี๋ยวให้เลือกสามชุดด้วยกันนะคะ
ที่หนึ่งก็จะเป็นเหมาจ่ายเฉพาะหมูน้ำตก
ส่วนชุดที่สองก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกน้ำผลไม้ชาวก๊วย
ในราคา สามสิบเก้า บาท ครับ
และชุดที่สามนะคะกิน สิบสอง ชาม สิบสอง นาที สิบสอง บาท
กินไม่ทันตามเวลาจ่ายครึ่งราคาเท่านั้นนี่มีให้เลือกด้วย
นายพาสกรบอกว่าตั้งใจที่จะช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อย
คนยากจนขายเอากำไรพออยู่ได้
ยึดหลักตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในร้านเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่ามีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่
วัยรุ่นชอบเลยเนี่ย เนี่ยนะคะไปอุดหนุนกันเยอะ

กินท้องแตกนะ ผมชอบชุดนี้นะกินสิบสองชามสิบสองนาทีสิบสองบาท
เท่ากับหนึ่งนาทีต้องกินให้ได้ชามหนึ่ง

ถ้าคนกินเก่งกินเร็วแล้วอีกอย่างหนึ่งชามเขาไม่ใหญ่
แต่ต้องประเมินท้องตัวเองให้ดีนะ
ว่ากินให้ได้ครบสิบสองชามหรือเปล่าถูกต้องไหมฮะ

เขาก็ใช้วิธีในการเรียกลูกค้าได้ดีนะครับ